สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางไทยรัฐทีวีทุกท่าน รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางไทยรัฐ เฟซบุ๊กไลฟ์ทุกท่านค่ะ
ดิฉันเชอรี่รัตนภัยทูลนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการถ่ายทอดสดในวันนี้ค่ะ
ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ห้องประชุมใหญ่อาคาร เก้า สำนักงานใหญ่ไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ
ซึ่งในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะ คุณผู้ชมเราจะมีงานแถลงข่าว โครงการไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทย ส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อค่ะ
ซึ่งในงานวันนี้นะคะก็จะมีพิธีกรบนเวทีอีกสองท่านด้วยกันค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการหลักนะคะ
นั่นก็คือคุณมิ้วเขมสรหนูขาว และคุณอุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
งานในวันนี้นะคะคุณผู้ชมไฮไลท์ของงานของเราค่ะ คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะคะ
กับการเผยภาพประวัติศาสตร์ค่ะของ สิบสี่ ภาพวาดนะคะจากบรรดา สิบสี่ ศิลปินแห่งชาติ
และศิลปินชื่อดังของเมืองไทยค่ะ ที่ได้มาร่วมใจกันรังสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่านะคะ
เป็นภาพวาดพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
ซึ่งทางทุกท่านนะคะก็ได้มอบภาพนี้ค่ะให้กับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ได้ใช้ภาพนี้ในการตีพิมพ์เป็นปกนำของหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษจำนวน สิบห้า ฉบับด้วยกันค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
และสิ่งที่ดิฉันได้ทราบมานะคะ ทั้งตลอดชีวิตในการเป็นศิลปินของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ
ท่านเองเคยได้สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นภาพวาดรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ มีด้วยกัน สาม ภาพด้วยกันค่ะ
และหนึ่งในนั้นค่ะก็คือภาพที่อยู่ด้านข้างของเชอรี่ในวันนี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะจะได้ติดตามภาพและภาพล่าสุดอย่างใกล้ชิดด้วย
ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ตอนนี้งานในด้านในพร้อมแล้ว เชิญคุณผู้ชมเข้าไปติดตามบรรยากาศสดๆตอนนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ เราต้องพิมพ์เพิ่มนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราจะทำหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ขึ้นแต่ครั้งนี้ สิบห้า ฉบับด้วยกัน สิบห้า วัน ครับ ใช่นะครับ ซึ่งทั้ง สิบห้า ฉบับ สิบห้า วันนี้จะมีความพิเศษอย่างไร มีที่มาที่ไปอย่างไร เนื้อหาต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวแต่ละท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะ ค่ะ
ขึ้นมาพูดคุยกันมา ให้ข้อมูลกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นด้วยการรู้ที่มาที่ไป ค่ะ
รู้เรื่องของเนื้อหาต่างๆที่ท่านจะได้พบในหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้
จากท่านที่เป็นหัวเรือใหญ่ของไทยรัฐก่อนนะครับ จะมาบอกเล่าเรื่องราวกันนะครับ ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโทรทัศน์และออนไลน์ไทยรัฐกรุ๊ปขึ้นบนเวทีครับ

ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามถึงที่มาก่อนนะคะสำหรับจุดเริ่มต้นในการถือกำเนิดโปรเจกต์นี้ขึ้น
สำหรับไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อค่ะ
ครับความจริงโปรเจกต์นี้ก็ตั้งแต่ที่เราเมื่อต้นปีที่เราทำหนังสือครบรอบ ร้อย วัน
สวรรคตรัชกาลที่ เก้า ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้คิดขึ้นมาทันทีต่อทันทีนะครับว่า
เราจะทำถวายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือในช่วงที่จะมีพระราชพิธีในช่วงนี้
นะครับเราก็ได้วางแผนกันมาตั้งแต่ บัดนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ ก็คือจะเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบห้า วันด้วยกันครับ

มีโครงการอะไรบ้างคะสำหรับโปรเจกต์นี้
สำหรับเอ่อโครงการนี้นะครับก็จะมีอยู่ สาม โครงการนะครับที่ที่ที่อยู่ในโปรเจกต์นี้
โครงการแรกก็คงจะเป็นความภาคภูมิใจของเออพวกเราชาวไทยรัฐทีวีทุกคนแล้วก็ชาวไทยรัฐด้วยนะครับ
ที่ไทยรัฐสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ เอ่อจะเป็นครั้งแรกในประวัติในประวัติศาสตร์ที่ได้รับ ความไว้วางใจ
จากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจหรือว่าทีวีพูนะครับให้เราเป็นสถานีดิจิตอลทีวี ที่ได้ผลิตชิ้นงานกราฟิกต่าง ครับ
ที่จะ ใช้อยู่ในทุกๆช่องนะครับในการถ่ายทอดพระราชพิธีไม่ว่าจะเป็นกราฟิก สาม มิติ ครับ อืม ครับอย่างที่ เราเห็นนี่นะฮะ ครับ ค่ะค่ะ จะได้เห็นภาพพระเมรุมาตรนะคะ
และตัวหนังสือด้านล่างเนี่ยค่ะอืม ครับแล้วก็ชุดกราฟิกเอ่อพื้นฐานที่ทุกทุกช่องจะนำไปใช้ในช่วงระหว่างพระราชพิธีนี้นะครับก็ ค่ะ ครับ
ไทยรัฐทีวีก็เป็นผู้รับดำเนินการผลิตให้ทุกๆคน
การทำกราฟิกถือเป็นจุดเด่นของเรานะคะ ดังนั้นก็ได้รับความ ร่วมมือจากทางทรทที่เห็นถึงความสำคัญในการทำกราฟิกนี้นะคะ
แล้วก็จะได้เหมือนกันทุกๆช่องนะครับ ใช่ค่ะ
รวมไปถึงตัวหนังสือนี้ด้วยก็ จะเป็นการออกแบบตัวหนังสือและกราฟิกนี้ด้วยนะคะ ครับอืม
ก็จะเป็นช่วงเวลาสำคัญต่างในช่วงของงานพระราชพิธี
ในหลาย ๆ ขั้นตอนนะครับ อย่างเช่น
เส้นทางขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
หกริ้วขบวนเนี่ยนะฮะหรือว่าพระเมรุมาตรและอาคารประกอบ
คือถ้าผู้ชมเห็นก็จะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นว่าตรงไหนเป็นแบบไหนอะไรยังไง ใช่ค่ะ
นี่คือโครงการแรกที่เป็นความภาคภูมิใจของเรา โครงการที่สองล่ะคะ?
โครงการที่ สอง ก็จะต้องเรียกว่าเป็นครั้งแรกของโลกอีกนะครับ
ที่ทางไทยรัฐทีวี เอ่อร่วมกับทางอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ
เราได้แรงบันดาลใจจาก ผลงานศิลปะของอาจารย์นะครับ

นี่นะคะเป็นความร่วมมือกัน อาจารย์เฉลิมชัยออกแบบนะคะครับ

ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
คือการออกแบบของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ
ก็นอกจากวัดร่องขุนแล้วก็จะมีผลงานทั้งภาพวาดนะครับ
แล้วก็ปฏิมากรรมต่างของอาจารย์เฉลิมชัย

ที่อาจารย์เฉลิมชัยได้ให้เกียรติกับทางไทยรัฐด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ทางเอ่ออาจารย์ให้ความไว้วางใจ
กับทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็เอ่อได้ร่วมกันทำผลงานชิ้นนี้ออกมาเอ่อเรียกว่าน่าตื่นเต้นมากนะครับ ครับ ค่ะ
สองโครงการแล้วทีนี้โครงการที่สามแล้วครับคุณวัชชา
โครงการสุดท้ายก็จะเป็นโครงการที่ของพวกเราชาวไทยรัฐทุกคนนะครับ
มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่จะ ถวายงานชิ้นนี้นะครับ
ก็คือเราจะมีหนังสือพิมพ์พิเศษ สิบห้า วันนะครับ
แต่ว่าเอ่อในหน้าปกของแต่ละวันก็จะเอ่อเป็นภาพเอ่อพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
แล้วก็ซึ่ง สิบสี่ วันเนี่ยจะเป็นมาจาก สิบสี่ ศิลปิน มีทั้งศิลปินชื่อดังและศิลปินแห่งชาติ นะครับ ครับ
ส่วนในวันที่ สิบห้า วันสุดท้ายก็จะเป็นการประมวลภาพต่างๆนะครับ
ภาพหนังจากพระราชพิธี
ค่ะ อย่างที่เห็นอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ภาพแรกก็คือจะเป็นฉบับที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาตินะคะ
แล้วก็ไล่เรียงมาในแต่ละวันนะคะ ก็จะเป็นศิลปินแห่งชาติ ศิลปินระดับครูบาอาจารย์ทั้งนั้นนะคะ ที่มาร่วมมือกับทางไทยรัฐนะคะ ครับ
ส่วนฉบับสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นการรวบรวมภาพสำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวง รัชกาลที่ เก้า นั่นเองค่ะครับ
ความพิเศษของทั้ง สิบห้า ฉบับนี้คืออะไรคะ
เราก็ได้ทำตรงนี้มาต่อยอดแล้วก็ตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีและสื่อผสมที่ไทยรัฐได้นำเสนอออกมานะครับ
แล้วก็จะเห็นคอนเทนต์ต่างๆที่ เพิ่มอรรถรสอยู่ในนั้นได้อีก ค่ะ
อย่างคราวที่แล้วก็คือฉบับร้อยวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แต่เห็นบอกว่าจะมีสิ่งที่พิเศษมากกว่าคราวที่แล้วอีกใช่ไหมคะ?
ในเรื่องของกราฟิกที่เราจะได้มองเห็น
ก็คงจะเป็น สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการคำคราวที่แล้วนะครับ
ก็นำมาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป แล้วก็ถ้ามีข้อบกพร่องเราก็พยายามจะแก้ไขนะครับก็
เลยเชื่อว่าคราวนี้เนี่ย แอปพลิเคชันของเราแล้วก็ เอ่อ อรรถรสในการรับชมเนี่ยจะยิ่งสมบูรณ์แบบขึ้นไปอีก
ระดับครูบาอาจารย์ระดับประเทศ
ที่ได้มาร่วมมือกับเราในครั้งนี้นะคะ
ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ
ที่ศิลปินทุกท่าน เอ่อมาร่วมทำงานกับกับเราในโปรเจกต์นี้
แล้วก็เอ่อ เราเชื่อมั่นว่า
สิ่งที่เราจะนำเสนอให้กับคนไทยทั้งประเทศได้รับชม
ได้ติดตามในช่วงเวลา สิบห้า วันช่วงนี้เนี่ย
เป็นคุณค่าทางจิตใจที่หาไม่ได้
ในส่วนตัวแล้วครับ คุณวัชระในฐานะที่เป็นประสบกนิกรไทยคนหนึ่ง
ถ้ามีอะไรอยากจะทำต่อไปเพื่อพระองค์ท่าน
หรือว่าอยากจะสื่อไปถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่านเนี่ย

ก็จะบอกว่าเป็นงานวันนี้จะเป็นการหรืองานทั้งโปรเจกต์เนี้ยจะเป็นการถวายงานครั้งสุดท้าย

แต่ว่าเราบอกว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าเราขอไม่ใช้คำว่าการถวายงานครั้งสุดท้าย
เพราะเราให้คำมั่นสัญญาว่า เราขอเป็นส่วนหนึ่งเป็นสื่อมวลชนของประเทศไทย
ที่เป็นประสบนิกรของพ่อที่จะช่วยกันสืบสานและสืบทอดเจตนารมณ์
หรือว่าคำสอนต่างๆที่พระองค์ท่าน ประทานให้พวกเรา ตลอดไป
จนตราบรุ่นลูกรุ่นหลานเลยครับ
เราต้องทำกันไปเรื่อยไม่ใช่ว่าทำครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทยรัฐนะคะ
ที่ได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ขอบคุณนะครับ ก็อย่างที่คุณวัชระบอกนะครับ
พวกเราทุกคนสามารถทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าได้

ไม่อยากจะให้ใช้คำว่าเป็นการถวายงานเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าเรายังคงทำความดีเพื่อพระองค์ได้อย่างต่อเนื่องตลอดไปนะคะ
คุ้มค่าแก่การรอคอยแล้วก็การเก็บไว้เป็นที่ระลึกตราบนานเท่านานอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นไปแล้วนะคะว่าภาพหน้าปกจะเป็นภาพไหนอย่างไรบ้างสำหรับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะคะ ครับ
และที่สำคัญมีหัวข้อที่เป็นบทกวีที่ซาบซึ้งนะคะคุณภาคภูมิ
แต่ละฉบับเนี่ยจะมีหัวข้อ แล้วก็จะมีเนื้อหาที่น่าสนใจทุกฉบับเลยนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านหัวข้อของหนังสือพิมพ์ทั้ง สิบห้า ฉบับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ครับ
สำหรับหัวข้อของแต่ละฉบับนั้นเป็นบทกวีที่ร้อยเรียงโดยคุณสัจภูมิละออค่ะ ฉบับแรกนะคะ
สวรรคต โศกสลดไม่จางหาย พระเกียรติกำจายสากล สถิตใจชนนิรันดร์ สืบราชสันตติวงศ์ดำรงสถาพร สุนทรคีตศิลป์ถวายบดินทร์สวรรคาลัย หลอมใจถวายพัก แจ้งประจักษ์ทั้งโล
จิตอาสาประชาราษฎร์ตามรอยบาทองค์ราชัน ตำนานดอกไม้จันทน์เบ่งบานดั่งดวงดาว
สะพรั่งพราวก้าวกวี อัญชุลีมหาราชัน สร้างสรรค์หลากสิ่งมิ่งอนุสรณ์
โขนละครมหรสบไทย เทิดไท้ภูมิพล
ภูมิทัศน์พระเมรุมาตรแม้นสวรรค์
สร้างสรรค์รอบพระเมรุ เด่นเหลืองเรืองอร่าม
งามตรการริ้วขบวนพระบรมศพ
น้อมนบดอกไม้จันทน์กลางธารน้ำตา
ต้องบอกว่าแค่ชื่อก็ไพเราะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นชื่อหัวข้อที่ไพเราะ สละสลวยและมีความหมายนะคะครับ
ดังนั้นเราได้เห็นหัวข้อกันแล้ว อยาก จะรู้ถึงเนื้อหาครับ
ใช่แล้ว ครับ ในแต่ละฉบับนะคะว่าจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง
เพราะว่าทั้ง สิบห้า หัวข้อเรียงร้อยถ้อยคำมาแล้วก็ต่อเนื่องกันแต่ละวันเลย

ท่านมีภาพหน้าปกเป็นพระฉายาสาธิสลักษณ์ มีชื่อของหัว

เนื้อหาต่างด้านในนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง
เราจะให้ท่านที่เป็นหนึ่งในผู้ที่ดำเนินโครงการนี้นะครับ

ช่วงนี้ขอเรียนเชิญคุณสมชายกรุสวนสมบัติ
คอลัมนิสต์ชื่อดังแห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

สวัสดีครับ อาครับ สวัสดี ค่ะ

คุณอาก็มีคอลัมน์อยู่ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐทุกวัน

ขออนุญาตเรียนถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ
ก็คงต้องขออนุญาตย้อนกลับไปถึง
ฉบับหนึ่งร้อยวันถวายความอาลัย
ในหลวงภูมิพลที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับ

ก็อย่างที่คุณวัชระเรียนแล้วว่า

ถ้าจะใช้ภาษาอังกฤษก็มันถึงพีคไปแล้ว

นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะต้องทำอีกในวัน
ซึ่งมีความสำคัญคือวัน
ถึงสองวันด้วยกันคือวันครบหนึ่งปี
ที่พระองค์ได้จากพวกเราไป
กับวันที่จะถวายส่งเสด็จคือวัน

ถ้าเราจะทำแบบนั้นอีกทั้งสองฉบับนะฮะ
ก็คงจะต้องฉบับละสามสิบสองหน้า

เราก็ต้องมานั่งคิดกันว่าเราจะทำยังไง
ที่จะให้ไม่เหมือนคราวที่แล้ว
แล้วก็ให้มีความประทับใจ

จากบรรดาของทั้งไทยรัฐทั้งสามสื่อ
ทั้งทีวีไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์

สิ่งหนึ่งที่จะทำไหนๆจะทำแล้วเนี่ย

คือทำให้หมดทั้ง สิบสี่ วัน สิบห้า วันเลยจะดีหรือไม่
ในสุดทุกคนก็บอกเออถ้าอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะ
เราเริ่มวันที่ สิบสาม ซึ่งเป็นวันครบ หนึ่ง ปีนะฮะ
ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ ถวายพระราชทานเพลิง

คือวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม

เราจะได้บันทึกมาเสนอในวันที่ ยี่สิบเจ็ด

ในที่สุดแล้วเนี่ยก็ตกลงกันว่าจะทำทั้ง สิบห้า วัน
ทีนี้พอจะทำสิบห้าวันก็มีปัญหาว่า
เราจะตรึงใจคนดึงคนให้ตามเราได้อย่างไร
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยนะครับ

ก็ในที่สุดแล้วที่ประชุมพวกเราก็มี
เพื่อพี่ๆหลายคนน้องๆหลายคนก็บอกว่า
สิ่งที่เราประสบมาเนี่ยเป็นเป็นประสบการณ์ของเราเนี่ย
คือวันใดที่เราลงพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน

ตอนที่ท่านสวรรคตเนี่ยมันจะมีอยู่เป็นเดือน
ที่เราก็จะไปนำภาพต่าง

ชุดทรงงานชุดไปเสด็จประพาสตามที่ต่างๆมาลงเนี่ย
ชุดที่เข้าพบกับทางด้านของ

ก็จะจำหน่าย ขายดี ค่ะ

สิ่งที่จะตรึงให้คนตามเราได้เนี่ย

หรือว่าเป็น พระบรมฉายาลักษณ์เท่านั้นอืม

กำลังคิดกันอีกต่อว่า แต่มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เนี่ยที่สวยงามอีกอันเป็นอันมาก
ซึ่งยังไม่เคยปรากฏและยังไม่เคยคนยังไม่เคยเห็นก็มีเยอะ
เราก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์
แล้วก็ให้ทีมงานไปค้นมา
ทีมของพวกเรานี่ก็ไปค้นมากว่า สามร้อย ภาพนะ
แล้วก็คัดเลือกคัดสรรมาได้ สิบสี่ ภาพ
จาก สิบสี่ ศิลปิน ซึ่งก็มีทั้งศิลปินแห่งชาติ สาม ท่าน
นะครับแล้วก็มีทั้งศิลปินที่อยู่ในระดับชาติ ครับ
ที่มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยทั้งหมดด้วยกันก็

ส่วนวันสุดท้ายก็จะเป็นอย่างที่เมื่อกี้คุณเข็มสอนได้เรียนแล้วว่า

เพราะฉะนั้นภาพวันสุดท้ายก็จะเป็นภาพสดๆของเหตุการณ์
อาจจะเป็นพระเมรุมาตรที่สวยงามหรืออะไรก็แล้วแต่
อันนี้ก็เป็น เรื่องที่เราจะต้องรอกัน ค่ะ

ในก่อนที่งาน ถวายพระเพลิงของสมเด็จย่าเนี่ย
ไทยรัฐก็จะมีชื่อเสียงมากในตอนนั้นนะฮะ
ภาพสุดท้ายที่เราได้เนี่ย
จะเป็นภาพที่เป็นพระเมรุมาตร แล้วจะมีเปลวเพลิงออกมานิดหนึ่ง อืม ค่
ซึ่งตากล้องของเราอยู่ตรงนั้นพอดีก็จับมา

ด้วยความจงรักภักดีที่เราที่มีอยู่เนี่ยนะฮะ
อาจจะโดนบันดาลให้เราได้ภาพที่สวยสดงดงามอย่างนั้นหรืออะไรก็ได้นะครับ
หรือมิฉะนั้นก็ต้องมีภาพอะไรที่สวยงามสักภาพหนึ่งมาเป็นปกหน้า
อันนี้ก็จะเป็นในฉบับวันที่ สิบห้า
ส่วนเนื้อหาด้านในล่ะคะคุณอาค่ะคือ
ก่อนหน้านี้ฉบับร้อยวันสวรรคตก็จะเน้นเรื่องของพระอัจฉริยภาพ
พระราชกรณียกิจของพระองค์

เนื้อหาด้านในจะเป็นลักษณะไหนยังไงบ้างคะ ครับ
เราก็มองว่าหลังจากที่จะให้ตรึงคนให้ตามเราทั้ง สิบห้า ฉบับ
หรือกับภาพปกต่างๆแล้วก็เริ่มคิดถึงเนื้อหานะครับ
ก็มีมติกันว่าเราจะพยายามทำในสิ่งที่ไม่ซ้ำกับคราวที่แล้ว
เพราะในฉบับที่แล้วเนี่ยโอ้โหรวมไม่หมดแล้วนะเกือบหมดแล้ว
ก็จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อฉบับหนึ่งร้อยวันมา
มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นมีความภาคภูมิใจ
หรือมีความอะไรที่จารึกได้เราก็จะมารวมไว้ตรงนี้
ครับก็จะเห็นว่าในช่วงวันแรกเพียงวันเดียวครับ
ที่เราจะย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ของวันโศกเศร้านะฮะ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเห็น บทกวีของคุณ สัจภูมิระอเนี่ยก็ไล่มาเนี่ยจ
จริงแล้วคนเริ่มบทคนแรกนี่ก็คือคุณธงชัย ณ นครนะครับ

ที่เป็นคนพลาดหัวไปก่อนเลยว่าหนึ่งร้อยวันสวรรคตโศกสลดไม่จางหาย
เอานี่เป็นฉบับแรก หลังจากนั้นคุณสัจภูมิค่อยมาต่อกลอนจนกระทั่งครบถึงฉบับสุดท้ายนะฮะ
จากฉบับแรกอันนั้นเนี่ยขึ้นมาก็เราจะย้อนกลับไปนิดหนึ่ง
ว่าในวันที่เราสูญเสียพระองค์ท่านเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นในแผ่นดินนี้ความโศกเศร้าของประชาชนเป็นอย่างไร
เราก็จะรวมฉายดึงอารมณ์ดึงความรู้สึกให้กลับไปสู่ในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันที่ สิบสาม ตุลาคมย้อนกลับไปหนึ่งปี
พอเราทำอันนั้นเสร็จเป็นอันที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ก็อันที่สองก็เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้นำเสนอไป
เมื่อฉบับ หนึ่งร้อย วันแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้
ก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อการที่ทางด้านของประมุขของประเทศต่างๆนะ

ก่อนร้อยวันแล้วก็มีไปแล้ว แต่หลังร้อยวันก็จะมีมาอีกหลายท่าน
เราก็จะนำมาลงให้ทราบว่ามีใครบ้างมีใครมาเป็นอย่างไรนะครับ
พอหลังจากนั้นไปอีกหนึ่งวันเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่ง
คือจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการที่จะมีการที่จะมีรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ ครับ
ขบวนการต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับมีการบันทึกไว้อย่างไร
เราก็จะนำอันนั้นมานำเสนอไว้ด้วยครับ
ซึ่งก็จะเต็มไปด้วย บทเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในตอนนี้
ว่า ในวิธีการเลือกเป็นอย่างไรรัฐสภาทำอย่างไรรัฐบาลทำอย่างไร

แล้วก็จะมีเอ่อเรื่องราวที่ตอนที่พระองค์ทรงตอบรับ
หลังจากที่เข้าไปกราบบังคมทูลแล้วเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในภาพของชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นการรวบรวมที่ค่อนข้างสมบูรณ์
เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่คนรุ่นหลังอ่านแล้วก็จะทราบเลยนะครับ
พอหลังจากนั้นไปก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการแสดงความอาลัยของพระสงฆ์นิกรนะครับ
เราก็จะมีเรื่องของเพลงต่างๆ ที่มีผู้เขียนไว้เยอะแยะ แต่งเพลงไว้เยอะแยะ
มีทั้งลูกทุ่ง ลูกกรุงอะไรกันเนี่ยแสดงความอาลัย
เราก็จะรวมมาไว้เป็นหนึ่งชุดของเพลงเหล่านี้เลยนะครับ
ก็จะเป็นเพลงตั้งแต่ที่ขับร้องโดย ถวายให้พ่อนะครับ
ซึ่งจะเป็นเป็นเพลงที่เป็นเพลงในอันดับหนึ่งที่เป็นเพลงของเสถียรธรรมสถาน

แล้วก็จะตามมาด้วยเพลงของ ครูสลาคุณวุฒิอะไรพวกนี้นะฮะ
ที่เขาแต่งได้อย่างซาบซึ้งตรึงใจเราก็จะค่อยๆรวมมาหมดทุกเพลงนะครับ
รวมทั้งเพลงร็อกทั้งหลายร็อกเกอร์เนี่ยเราไม่อยากจะเชื่อนะฮะว่าจริงๆปกติเขาจะเป็นร็อกเกอร์ รุนแรงเนี่ยครับ
แต่ว่าเขาสามารถแต่งเพลงที่ถวายในหลวงแบบฟังแล้วน้ำตาไหลได้
เราก็จะรวบรวมมาไว้อยู่ในนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดหนึ่งวันเลยนะครับ
เป็นเพลงเพลงนี่ทั้งหมด ซึ่งถ้าหากว่าแล้วก็เดี๋ยวก็จะใช้เดี๋ยวทางฝ่ายที่เขาเทคนิคก็คงจะมาเล่านะฮะ
ว่าเรา สามารถที่จะทำให้เพลงเหล่านี้มีชีวิตชีวาได้อย่างไรเนี่ยนะครับ ครับ
เนี่ยเขาจะลำดับมาอย่างนั้น แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับทางด้านของ
หลังจากที่เพลงแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องทั้งทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวกับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงแรกก่อนนะครับ
พอหลังจากนั้นไปเนี่ยครบหมดไปแล้วเราก็จึงจะมาสู่งานพิธีพระราชทานเพลิงศพนะ
ซึ่งก็จะมีเรื่องราวที่ว่าควรจะมีอะไรบ้างนะครับ
ขบวนแห่จะเป็นอย่างไรนะฮะ
รวมทั้งเรื่องของสิ่งที่เราจะได้เห็นจากในวันที่ เอ่อ เอ่อพระราชทานเพลิงศพนี้นะครับ
ก็จะมีออกมาเป็นทั้งหมดเลยครับ ครับ

รวมทั้งหมดก็เป็น เอ่อ สิบสี่ วัน สิบห้า วันครับ
คือที่เป็น สิบสี่ วันที่เป็นเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมด
และในวันที่สุดท้ายวันที่ สิบห้า ก็จะเป็นภาพทั้งหมดที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ นั้นครับอืม
คุณอาครับอย่างความวิจิตรสวยงามของหน้าปกอันนี้แน่นอนนะครับ ครับ
จากฝีมือของศิลปินแห่งชาติศิลปินชื่อดังเนื้อหาในแต่ละฉบับก็แตกต่างกันไป
แต่ว่าอัดแน่นบันทึกประวัติศาสตร์ทั้งนั้นอย่างที่คุณอาบอก
อรรถรสในการติดตามนะฮะสำหรับผู้ที่ซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในช่วงเวลานั้น
ก็ผมก็มองว่าถ้าตามทุกวันนะฮะ คุณก็จะได้พบกับสิ่งที่เรานำเสนอในแต่ละเรื่องแต่ละราวไป นะฮะ ครับ อืม
ตั้งแต่วันบันทึกทั้ง สิบห้า วันเหล่านั้น ก็จะบันทึกไว้อย่างครบถ้วน
ครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยจากการที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างที่ว่าเนี่ย
นี่จะเป็นฉบับหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเป็นพิเศษเลยนะ ครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็นฉบับที่ว่าด้วยเรื่องของสิ่งที่ผู้คนนะครับมาถวายความจงรักภักดีใน ในแง่มุมต่างๆ ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นวันที่ ช้างนะครับเข้ามาถ ครับ
น่าจะเป็นฉบับหลอมใจถวายพักแจ้งประจักษ์ทั้งโลกาใช่ไหมฮะฉบับ

ค่ะ น่าจะใช่นะ
ก็จะได้เห็นภาพที่คนไทยไปร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
จะมีเพลงสรรเสริญพระบารมี มีการช้างแห่ช้างนี่นะครับ ค่ะ
คุณอา บอกประทับใจเรื่องของภาพช้างตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีอีก

คือจากภาพอันที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการที่เอ่อเป็นชุดที่สามหรือชุดที่สี่ของช้างที่มานะครับ แล้ว ค่ะ
สื่อผสมอะไรที่เราเรียกกันว่าเป็นหนังสือพิมพ์พูดได้เนี่ยนะฮะ
อันนี้ก็จะออกมาแบบชนิดที่เห็นช้างเดินออกมาจากจอเลยครับ

เดี๋ยวให้ฝ่ายเทคนิคมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับครับ
แต่ว่า เรียนถามอาซูมนิดนึง ค่ะ

ถ้าเราซื้อฉบับพิเศษ

แต่ข่าวอื่นเราก็ยังนำเสนออยู่

ใช่ครับ อันนี้เราจะเป็นเหมือนปกหน้า

พอจะมีภาพพระบรมฉายา

พอถัดไปก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ

ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันณวันนั้น

มีพิธีการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ
ที่จะถวายงานคราวนี้เนี่ยนะฮะ

ก็มีอยู่ตลอดทุกวันก็เป็นหัวยักษ์อยู่หน้าใน
แล้วก็พิมพ์ด้วยสีสีเหมือนเดิม

มาอยู่ข้างหน้า มาคุมไว้ครับ อืมครับ

ขออนุญาตถามเหมือนที่ถามคุณวัชระเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ

คุณอาร์ตรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มีโอกาสแสดงออกถึง
ความจงรักภักดีกันอีกครั้งหนึ่งผ่านโปรเจกต์นี้ค่ะ

เราทุกคนนั้นถึงแม้ว่า

เลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีความผูกพันมีใจ
ที่อยากจะทำงานชิ้นนี้นะครับ

ส่วนช่วยคนละเล็กคนละน้อยแต่

กันทำมา พวกผม สามสี่ คน

ก็จะเป็นเพียงเหมือนกับช่วย

ธรรมจากใจของกองบรรณาธิการ และ ค่ะ
เมื่อพอไปรวมกับทางฝ่ายของไทยรัฐที
วี แล้วก็ทางด้านของ ไทยรัฐที่
เป็นออนไลน์นี่แหละใช่ไหม ก็มันจะทำให้มีความ ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นการผนึกกำลังกัน

ความรู้สึกว่าเป็นการทำงานร่วมกัน ที่ มีสี

ใจ ก็จะเห็นว่ารุ่นแก่อย่างผมเนี่ยอายุ
มากที่สุดในนั้นนะฮะ น้อยมาจน
ถึงรุ่นน้องอายุไม่ถึง สามสิบ ค่ะ
เป็นการผสมผสานการทำงานเพื่อ
ถวายแด่ในหลวงของเราครับ ค่ะ ต้องขอบ ครับ

คุณอาครับ คุณสมชายกรุสวนสมบัติครับคอลัมนิสต์ชื่อดังของหนังสือ

คุณอาบอกค่ะว่า คือทำงานไป
ทั้งน้ำตาจริงๆ เป็นการร่วมมือกันครับ

แด่พระองค์นั่นเอง ค่ะ ครับ ส่วนเรื่อง
ของเทคโนโลยีต่างที่
ท่านจะต้องนำไปใช้กับหนัง

พลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ ครับ

กว่านะคะ เรียนเชิญสองท่านบนเวที ครับ
นะคะ คุณโจ้สร้างบุญแสงมณี

สร้างสรรค์ออกแบบของไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ เราเรียก เชิญค่ะ
ว่าคุณสองโจ้ได้ไหม ค่ะทั้งสองโจ้เลย
ค่ะโจ้อุ๊กบีกับโจ้ไทยรัฐนะคะ ขอ อนุญาตเรียกครับเชิญนะครับ
เล่นสั้นๆเชิญเลยค่ะ ท่านนี้ข้างๆน้องมิ้ว

บริษัท Ookbee แล้วก็ คุณโจ้ไทยรัฐนะคะ ต้อง ข้างๆผมคุณโจ้ ไทยรัฐ

ค่ะคือทาง Ookbee ได้ร่วมกับเราตั้งแต่หนังสือ

มาร่วมงานกับเราอีกครั้งหนึ่ง
รู้สึกยังไงบ้างคะ เอ่อรู้

ผลงานได้ได้ถวายงานท่าน

เก้า นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ
สำหรับแอปพลิเคชันที่จะใช้กับหนังสือพิมพ์ทั้ง สิบห้า ฉบับนะคะ สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
จะมีความเหมือนและต่างจากครั้งที่แล้วยังไงคะ
แต่ว่ามีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกตอนนี้ก็คืออาเนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ยเรามองว่าอ่าการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง
แล้วก็ สามารถ ไปกดฟังเพลงต่างๆที่มีผู้แต่งให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า อ๋อค่ะ
คราวที่แล้วก็คือจะเห็นเป็นแค่ภาพกราฟิกขึ้นมา คราวนี้คือเราสามารถมีส่วนร่วมกับภาพกับกราฟิกนั้นๆด้

ค่ะ แล้วทางไทยรัฐคุณโจ้ไทยรัฐคะ เป็นนามสกุลไทยรัฐไปเลยนะคะครับ

ดีค่ะ คุณโจคะคือเล่าถึงในส่วนของทางไทยรัฐเองในการทำกราฟิกนี้นิดหนึ่งนะคะ ครับอื
ก็ไทยรัฐเองก็ต้องเตรียมตัวอย่างสูงครับ เพราะว่างวดนี้เนี่ยจากปัญหาคราวที่แล้วที่เรามีแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างหนักมากเนื่องจากเรารวมคอนเทนต์ไว้เยอะ ก็ได้ร่วมกับเอ่อทางคุณโจ้กับทาง Ookbee
พัฒนาให้มันสามารถโหลดได้เร็วขึ้น เราก็พยายามที่จะทำให้คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันมีความเบาทำให้ เอ่อทางผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถที่จะโหลดไปได้อย่างรวดเร็ว มีโอกาสได้ชมได้อรรถรสที่ง่ายขึ้น อืม
แอปพลิเคชันนี้มันมีความซับซ้อนขนาดไหนคะคุณโจอุบีคะ
จริงแล้วเอ่อในเรื่องของความซับซ้อนเนี่ย ครั้งนี้เราได้เอ่อเรียนรู้จากครั้งที่แล้วไปแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยอ่าความซับซ้อนก็จะมีแค่ในสองเรื่องที่บอกเมื่อกี้ที่เรายังไม่เคยทำของ ใหม่ที่ยังไม่เคยทำก็จะมีความยากนิดนึงแต่ซึ่งน้องๆทางทีมงานเอ่อพัฒนาของ Ookbee เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะอ่าทำด้วยใจเต็มที่อืมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะเอ่อทำให้สำเร็จได้ไม่ได้ยากมาก อืม
รวมถึงเริ่มมาจนถึงช่วงนี้ที่เขามีการเอ่อซ้อมริ้วขบวนต่างๆ
เราก็ได้นำเอ่อชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยมาประกอบเข้าด้วยกัน
แล้วก็เรามีความตั้งใจที่จะให้ผู้ชมที่เป็นหนังสือพิมพ์ของเราเนี่ยมีโอกาสได้เล่นทุกคน
ซึ่งทำให้ น้องๆเนี่ยต้องทำงานกันอย่างหนักขึ้น เนื่องจากว่า เอ่อถ้าจะเห็นราชรถราชยานอย่างเงี้ยมันมีความละเอียดมาอืม อ๋อ อ่าค่ะ
เพราะถ้าละเอียดมากมันก็ต้องใช้เครื่องแรงแล้วก็ดึงขึ้นมาเยอะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คืออย่างครั้งที่แล้วเนี่ยจะเกิดคำถามว่าต้องเป็นโทรศัพท์รุ่นไหน ถึงจะโหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ ต้องเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ไหมยังไงไหมถึงจะสามารถดูภาพกราฟิกต่างๆ เหล่านี้ได้
ถ้าเกิดจะมาถามอีกครั้งตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่นัก มีขนาดไม่เกิน ร้อย เมกก็สามารถโหลดได้แล้ว
เนี่ยค่ะ แล้วก็พอส่องลงไปที่หนังสือพิมพ์
ครับอย่างอันนี้ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเอ่อชุดใบโพธิ์ครับที่ทุกคนจะ สามารถเอ่อส่งความดีของทุกคนที่ต้องการทำถวายแด่พ่อหลวงของเรา ค่ะ

คือนอกจากจะได้ชมขึ้นมาเสมือนจริงแล้วเนี่ยบางหน้าอย่างเช่นใบโพเมื่อสักครู่นี้ ท่านจะสามารถพิมพ์ข้อความแล้วก็แชร์ต่อไปได้อีกด้วย

ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวขอภาพนิดนึง
ที่จะเห็นเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะละเอียดมาก เป็นภาพคุณทองแดงใช่ไหมคะ
ที่จะเห็นเป็นแสงเงาเนี่ยค่ะอยากจะให้อธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ

ครับก็ครั้งนี้เนี่ยนอกจากว่าจะเป็นพวกเอ่อพระเมรุมาตรแล้วก็ราชรถราชยานอะไรที่ดูมีความละเอียดมากมายแล้วบางทีครับ
ทั้งตัวคุณทองแดงเอง คุณโจโฉเอง เราก็อยากจะรวบรวมตรงนี้
ช้างอะ มีไหมช้าง ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีภาพให้เห็นเนี่ยค่ะ
ช้างเราจะเห็นเป็นแบบนี้เลย ในในแง่ของ Zoom เองเนี่ยก็จะเป็นด้าน
เรียลอยู่แล้ว ซึ่งซึ่งมันได้ได้แสดงเรื่องบทบาททางด้าน
บันทึกประวัติศาสตร์ของตัวช้างใช่ไหมครับแต่ เราเองเนี่ยเราก็เห็นว่าครับ
เราน่าจะมีบทบาทบางอย่างที่เราได้ได้สร้างขึ้นมาในลักษณะเป็นงานกราฟิก
เราก็ได้สร้างเป็นช้างช้างสามมิติครับขึ้นมาเพื่อให้เดินบน
เดินบนหนังสือพิมพ์ได้ถวายบังคมลาให้ให้กับท่านผู้ชมบนหนังสือพิมพ์ได้เห็น
ผมได้ยินเสียงด้วยคุณเขมสอน ใช่ค่ะมีเสียงแล้วเดินอยู่เลยบนหนังสือพิมพ์นะคะ
ท่านต้องเปิดเสียงด้วยนะครับตอนใช้สมาร์ทโฟนของท่านเนี่ย
ก็เป็นทั้งบันทึกประวัติศาสตร์แล้วก็ยังมีแฝงความน่ารักต่างๆเอาไว้ในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ด้วย
อื ม อื ม นี่แหละ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราต้องถามทั้งสองท่านถึงความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาทำงานในครั้งนี้นะคะคุณโจ้ค่ะอุ๊บบีค่ะเชิญค่ะแม่ ครับ
ครับก็อ่าอย่างที่คุณจูเนียร์ได้กล่าวเกริ่นไปว่าจริงๆแล้วอะอ่า
เราไม่ได้ถวายงานท่านครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือเรามองว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่เราจะค่ะ
งานนี้เป็นงานที่รวบรวมเก็บบันทึก ความทรงจำของคนไทยให้คนไทยรุ่นหลังๆได้รับทราบได้รับรู้เกี่ยวกับพระเกียรติแล้วก็
สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ทรงสอนพวกเรามาตลอดนะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราก็คงที่จะ Ookbee เองแล้วก็ไทยรัฐเองเนี่ยก็คงจะมี
โครงการร่วมกันอีก แล้วก็ดำเนินทำการถ่ายทอดพระเกียรติต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับผม ค่ะ คุณโจ้คะ
ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ที่เป็นเกียรติมากที่เราได้ร่วมกันทำร่วมกับทั้งไทยรัฐ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์ คืออย่างที่เห็นนะครับมันก็เหมือนกับตัวโลโก้อันนี้แหละ
คือเป็นหัวจิตหัวใจของคนไทยรัฐที่จะรวบรวมเอ่อเอาเอาความรู้สึก
เอาทำสร้างสรรค์ชิ้นงานที่มีคุณค่าให้กับท่านผู้ชมหนังสือพิมพ์แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านได้ได้เก็บรักษาไว้
ค่ะ ขอบคุณทั้งสองโจ้ทั้งสองท่านนะคะ ที่มา ให้ข้อมูล กับเราในส่วนของกราฟิกนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ครับ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ค่ะคุณโจสร้างบุญ แสงมณีนะคะผู้ร่วมก่อตั้งและอำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Ookbee จำกัด ครับ
และคุณโจ้เนติพิกัดตังคไพศาลทีมสร้างสรรค์ออกแบบของไทยรัฐนะ คะใช่แล้วครับ เป็นเทคโนโลยีที่
ตอนนี้ทุกคนก็ใช้เป็นอยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่ ได้ยากเกินไป แล้วก็มีค่าอย่างยิ่งที่ท่านจะ ใช่ค่ะ
เก็บรวบรวมหนังสือพิมพ์ทั้ง สิบห้า ฉบับเอาไว้ แล้วก็ใช้กับเทคโนโลยีอย่างที่ทั้งสองโจ้เล่าให้ฟังนะฮะทั้งสองคุณโจ้เลย
ใช่ค่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลายท่านได้ฟังเรื่องราวต่างๆมาจนถึงช่วงเวลานี้
ผมเชื่อว่าทุกท่านอยากจะเห็นภาพหน้าปกของหนังสือพิมพ์มีชีวิต ในโครงการพิเศษของเรา
ทั้ง สิบห้า ฉบับนะครับ ซึ่งเป็นภาพของพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
ว่าแต่ละภาพนั้นจะงดงามมากแค่ไหน

ที่มาบรรจงสรรสร้างความวิจิตรการตราในครั้งนี้
เพราะฉะนั้นเรามีให้รับชมครับ

ฉบับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฉบับวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฉบับวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฉบับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฉบับวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยหกสิบ

สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฉบับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยหกสิบ

สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฉบับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
ฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
ฉบับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
ฉบับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยหกสิบ และนี่แหละค่ะคือ

ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก
ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก

บนเวทีแห่งนี้ได้

สู่สวรรคาลัยภาพนี้ค่ะ
ฉบับวันที่๒๘ตุลาคมพุทธศักราช๒๕๖๐

ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ไม่เคยเก่ง

ก่อนได้ไหม คือ เกริ่นเอ่อ ได้ ค่ะ ได้ครับ ได้ครับ

ถวายงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ส่วนพระองค์มากๆ
นั่นคือการออกแบบเหรียญมอบให้แก่แพทย์พยาบาล ทั้งหมดเลย แปดร้อย อืมค่ะ ครับ

พระเจ้าอยู่หัว ทรงนิมิต แล้วก็บอกคุณขวัญว่า
มีคนเดียวที่จะทำงานนี้ได้ก็คือเฉลิมชัย
อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบ ค่ะ เป็นที่สุดของชีวิต
ที่ได้ถวายงานรับใช้ส่วนพระองค์ก็ วันนั้นเป็นวันเข้าพรรษา
แล้วก็พระเจ้าอยู่หัว ให้คุณขวัญโทรศัพท์ไปหา
เพื่อเล่าเรื่องนิมิตของพระเจ้าอยู่หัว ให้ผมฟัง
แล้วพอเล่าเสร็จเรียบร้อย
ผมก็ตื่นเต้นมากว่านิมิตนั้นยากมากเหลือเกิน
เราจะทำยังไง แล้วพระเจ้าอยู่ก็รับสั่ง
ให้คุณขวัญบอกเฉลิมชัยไม่ต้องรีบมานะ
ไม่ต้องรีบ นะ
จะได้คิดออก อย่ารีบ ถ้ารีบแล้วจะคิดไม่ออก
ก็เราก็อยากจะถวายงานก็รีบกลับมากรุงเทพ
ก็ทำงาน สเก็ตยังไงก็ไม่ออก ไม่ผ่านตอน

ตอนที่พระเจ้าอยู่หัว เข้าศิริราชเป็นครั้งแรก ผ่าตัด ค่ะ
หลังจาก ส่งหายเสร็จเรียบร้อย ก็ทำเหรียญเนี่ยมอบ ครับ
ตอนนี้เหรียญเนี่ยอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของ ศิริราชถ้าใครอยากไปเห็น
เป็นเหรียญที่ถือว่าเป็นเหรียญส่วนพระองค์มากๆได้ทำ
มอบให้กับผู้ที่ดูแลพระองค์ท่าน
ดังนั้นเนี่ย ผมก็ ออกแบบออกแบบก็หงุดหงิดอะ
เพราะว่าอยากทำถวายท่านเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขัดคำสั่ง เพราะว่าผมก็ด้วยความร้อนใจนะ ครับ
ทุกคนก็ต้องร้อนใจอยากทำถวาย ก็หงุดหงิด
ก็สเก็ตอะไรก็ไม่ออก อะไรออกมาก็ไม่ดีไม่ชอบ
ผมก็นึกถึงคำของพระเจ้าอยู่หัวที่บอกผ่านคุณขวัญมาว่า

เครียดมากเกินไป คืออยากทำถวายมากเกินไป
แล้วก็กลัวจะช้ากลัวจะอะไร
ก็ สงบจิตสงบใจนึกถึงเสียง ที่คุณขวัญบอก
ก็ไปพักผ่อน ไม่เขียนเลยรูป
ก็ไปนั่งสมาธิอยู่ที่ บนคอนโดเล็กๆที่ทะเล อยู่คนเดียว

ผมก็ถวายท่านทอดพระเนตร

แล้วแกวาดรูปวาดรูปมาให้ด้วย

เขียนมา วาดมาเลยวาดมา อ๋อค่ะ

ที่เป็นผอของท่านต้องเป็นแบบนี้นะ

แล้วก็ได้มอบ

ตอนนี้ติดอยู่ที่หอศิลป์ที่วัดร่องขุน
ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่

เป็นไม่มีใครรู้เลยในประเทศนี้ ยกเว้นหมอพยาบาล
แล้วก็คนกวาดขยะ

ผมได้รับพระราชทานมาเหรียญหนึ่ง

ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะ

มหาชนกผมทำถวายตอนที่ดีที่สุดนั่นก็คือตอนเรือแตก
เรือแตกแล้วก็ว่ายน้ำ นะอันนั้นเป็นไฮไลท์ของพระมหาชนก
วันนี้เสด็จทอดพระเนตรรูปทั้งหมด พระเจ้าอยู่หัวรับสั่ง
ผมบอกว่านี่เฉลิมชัยเขียนรูปรูปหนึ่งสิ
ที่ไม่ใช่ในเนื้อหาของหนังสือ แต่เป็นรูปที่ก่อนเรือแตก
อยากเห็นรูปนั้นจังเลย ท่านก็อธิบายให้ฟังว่า
เขียนรูปที่มีพายุเป็นอุกาฟ้าเหลืองนะ แล้วก็พระมหาชนกเนี่ยล่องเรือออกไป
แล้วปลากระโดดว่ายน้ำไปข้างหน้า ข้างหลังเป็นแสงสีเหลือง อืม
ท่านทรงอธิบายเยอะแยะไปหมด รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ก็ผมกลับไปก็เขียนรูปรูปนี้ที่รับสั่งเหมือนจาก
นิมิตจากความคิดของพระองค์ท่าน วันที่เราเข้าเฝ้าถวายงานครั้งสุดท้าย
ที่เอารูปทั้งหมดไป ติดแสดง ให้พระองค์ท่านทอดพระเนตรที่ในวัง
พระองค์ท่านก็เสด็จเข้ามาถามไหนรูปไหนรูปนั้นอยู่ไหนรูปนั้นอยู่ไหน ครับ
ผมก็นำเสด็จไปเห็นรูปปุ๊บโอ้อย่างนี้สิอย่างนี้สิ
อันนี้คือสิ่งที่ที่ผมคิดว่า งานนี้เป็นงานที่พิเศษมากและอัศจรรย์

ผมเขียนรูปพระเจ้าอยู่หัวมาสองรูป พระองค์ท่าน เคยเห็น

ของราชครบห้าสิบ ห้าสิบปี
รูปนั้น และอีกรูปหนึ่งเขียนตอนพระองค์ท่านเจ็ดสิบ
ผมเขียนสองรูป แต่สองรูปนั้นเป็นกายทิพย์หมดนะ
ผมเขียนรูปพระเจ้าอยู่หัวไม่เหมือนคนอื่นเขียน
ผมเขียนจากกายทิพย์ของท่านคือภายในของพระองค์ท่าน
จึงไม่เหมือนลูกของผู้อื่น
ดังนั้นเราจะเห็นว่ารูปทั้งหมดทั้งสิบห้ารูปที่เห็น
ทุกคนเขียนกายเนื้อพระเจ้าอยู่หัวหมดเลย ค่ะ
แต่มีผมคนเดียวที่เขียนกายทิพย์
นั่นก็คือผมเคยผ่านการเขียนกายทิพย์มาสองรูปแล้ว
รูปนี้ผมไม่ได้รู้เรื่องไทยรัฐเลย

แต่เมื่อวันที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
ผมคิดอย่างเดียวว่าผมจะต้องวาดรูปรูปหนึ่ง
เพื่อเป็นบันทึกสิ่งที่ความรู้สึกระหว่างผม
ที่ถวายงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัว
แล้วพระเจ้าอยู่หัวเคยพูดเรื่องนิมิตหลายอย่างให้

แล้วผมก็ได้สนองผลงานแก่พระองค์ท่าน

ผมจะเขียนรูปนี้ เพื่อเก็บไว้ที่หอศิลป์ผม

เราก็ใช้เวลานานมากในการสเก็ตรูปแล้วก็เลือกรูป
เลือกรูปเพื่อส่งเสด็จ
ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นรูปที่มีความหมาย
แล้วก็ เวลาเวลาพวกเราดูรูปพระเจ้าอยู่หัวพระพักตร์ นี่ใช่ไหมฮะ
ของพระเจ้าอยู่หัว ไม่ใช่กายเนื้อ
แต่ว่าพอพักนั้น เราเห็นรอยยิ้ม
เราจะเห็นความนิ่งคือการวางนิ่งเฉย
ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นเลขเก้า ครับ
เลขเก้าซึ่งดีไซน์ขึ้นมาเหมือนการเคลื่อนไหวจากเลขเก้า

นี่สมมุติตรงนี้นะฮะเวลาท่านเห็น นะ ฮะ

ด้านนี้นะฮะเป็นสวรรค์นะฮะ
สวรรค์ทั้งหมดนั้นมีอยู่ ห้า นะฮะ

เป็นทศพิธราชธรรมของพระเจ้าอยู่หัว ครับ
ผมเขียนครุฑนะ ทั้งหมดสี่เป็นทางส่งเสด็จ
นั่นคือครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์
ดังนั้นครุฑทั้งสี่เนี่ย เห็นไหมฮะ
ถวาย ความเคารพแก่พระเจ้าอยู่หัว ค่ะ

ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือ พรหมวิหารสี่
พระเจ้าอยู่หัวบรรลุธรรมนั่นก็คือ
เข้าใจในเรื่องของพรหมวิหารสี่
ดังนั้นอันนี้เป็นเลขเก้า
พระเจ้าอยู่หัว ค่อยๆเคลื่อนขึ้นไป
ไทย พระเจ้าอยู่หัวชอบสองอย่างที่มากที่สุดแล้วก็ ทำให้แก่ชาติบ้านเมืองเรานั่นคือน้ำ และ อากาศ อืม
ก็เลยมีน้ำ อืม ดังนั้นเราจึงมีน้ำนะ แล้วก็สีเขียว
รรมชาติมาก ท่านรักธรรมชาติมากดังนั้นสี ครับ
เขียว อันนี้คือตัวแทนของความเป็นชาตินะ

ลายไทยที่มีดอกบัว ลายไทยที่พลิ้วไหวขึ้นไป
ไปสู่เป้าหมายที่ไม่จบสิ้นนั่นคือความเจริญของชาติบ้านเมือง
คือเรื่องพระเจ้าอยู่หัวโปรดมากแล้ว ท่านรับสั่งเสมอในเรื่องของชาติ
ดังนั้นเนี่ยคือสีเขียวก็เป็น ธรรมชาติน้ำเป็นสิ่งที่พระองค์ท่าน ดูแลตลอดเวลาค่ะ
ดังนั้นไม่ว่า มนุษย์และเทวดา ต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้น ครับ
ดอกบัวนี่เป็นธรรมะ เป็นธงชัยของพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักธรรมที่ท่านทรงปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาอืมค่ะ
นั่นก็คือหนทางของการไปสู่พระนิพพานนะซึ่งสูงกว่าสวรรค์ที่ผมคิด

ภาพนี้ เก้า เก้าเดือน

เดือนโดยที่ตั้งแต่วันที่พระองค์ท่านสวรรคตใช่ไหม

โดยที่ไม่ ได้ ไม่ได้คิดมา ก่อนว่าทางไทยรัฐจะติดต่อมาก็ กลางคืน

อ่า คือ อัศจรรย์ ผมผม ผม ผมจึง บอกว่านี่คือความอัศจรรย์ ที่ไทยรัฐติดต่อไป แ ล้วก็ได้ใช้
ภาพ อาจารย์นะ ผมจึงบอกว่าเป็นความอัศจรรย์

ไทยรัฐจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขนาดนี้ด้วยซ้ำไป ค่ะ

พอดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเราไปหา อ่าวัน

ก็ส่งมือเด็ดที่สุดไปหาผมก่อน

ในเชิงจิตวิทยาผมเป็นคนที่ ไม่ ง่ายกับทุกอย่าง ค่ะ ครับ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

หรือการคิดเรื่อง concept ที่ดีๆ แบบนี้
แต่เขายังเก่งในเรื่องของการบริหารจัดการ
ในการส่งหน้าม้าไปหาผมก่อน

เขาส่งไอ้ไอ้ไอ้ เด็ก โจ้ไป ให้ผมตบคน คน ไหนเป็นหน้า มายก
ขึ้นหน่อยค่ะ ขึ้นยืนนิดนึง ขอเชิญหน้ามาลุกขึ้นหน่อยครับ

ก็ส่งพวกคนน่ารักแบบนี้มาให้ผม
ตบหัวมันเล่น มันน่า
หลังจากที่ผมโอ้ฟังนะ ผมตกใจมาก

แต่ว่าผมแค่มา ทาบทามอาจารย์ ครับ อืม

บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเรื่องฉากใช่ไหมโจ้
โหยมันยิ่งใหญ่มากเลย เฮ้ย ค่ะ

แต่ว่าเฮ้ยโจ้ทำฉากเนี่ย

โจ้เอางั้นเลยเหรอ อันนี้คือเรื่องของ

ชั่วสตูดิโอใช่ ไหมที่เรา จะมาทำ ร่วมกันค่ะ ตกใจมากเลย
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมสองพันห้าอ่า

เพราะออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ

คิดอะไรคิดได้ขนาดนี้เลยว่าจะ เปลี่ยนฉาก ค่ะ

ช่องทีวีที่ทุกคนต้องดู

ฉากจะเป็นอย่างนี้นะคะ อาจารย์ อ่า ดังนั้นฉากมันจะต้อง อลังการ

ก็จะเหมือนอยู่บนสวรรค์เลย หนูเองอะ

นี่หนูจะรู้สึกว่าหนูเป็นนางฟ้า

ว่าประเทศเรา

แต่ผมเห็นว่าผู้บริหารไทยรัฐเป็น

แม้จะไม่นานแต่ว่านั่นคือ

ชีวิตมันเหมือนสวรรค์จริง ความรู้สึกอย่างนั้น
ก็จะทำให้ประชาชนคนไทยดูแล้วมีความสุข
แล้วก็ดูแล้ว เป็นความงดงามเป็นความสุข ค่ะ
แล้วแล้วทำไมอาจารย์ถึงตัดสินใจมอบภาพนี้มาเป็นหน้าปกของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนึ่งในฉบับพิเศษ คือคือ
คือไม่รู้เรื่องเลยไงไม่รู้เรื่องเลย
คิดว่าเขาคงคัดเอารูปของคนอื่นหรอกไม่ใช่เอาของผม
เพราะว่าไม่ได้เขียนรูปเหมือนไม่ได้เขียนรูปเหมือนค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเขียนรูปนี้ก็ไม่ได้คิดก็ปิดเป็นความลับตลอด
เขาไปทำฉากนะเขาไปเรื่องฉากกับ
ผมก่อนเขาคุย เรื่องฉาก เขาคุยเรื่องฉาก ไปคุยเรื่องฉาก Virtual Studio
มันฉลาดมากนะไอเด็กคนนี้มันฉลาด
ก็ ก็หลอกล่ออาจารย์ได้ ใช่ไหมคะอ๋อ คุย เรื่องฉาก มัน หลอกมัน หลอกเก่งมากมันหลอก
มาก มันก็เอาเรื่องฉากมาอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ผมมารูปนั้นรูปนี้มา เอ้ยเราเฮ้ย
ต้องเปิดเผยแล้วไว้รูปนี้ ไม่ได้แล้ว อื ม
รูปนี้มันต้องอยู่ในฉาก เพราะเราสร้างขึ้นมาเป็นเรื่องที่เหมือนกันตรงกับไทยรัฐคิด
ตลกคือมัน ไม่ใช่มันอัศจรรย์มันอัศจรรย์ก็คือในใจผมก็กลับรู้สึกว่าอะไรวะ ค่ะ
มันเป็นไปได้ยัง ไงอะมัน เป็นไปได้ยังไงในความรู้สึกนะแต่ไม่บอกมันหรอก เออ ค่ะ อื
เดี๋ยวกลัวมันรู้ไม่บอกมันเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมมันตรงกับเราอะไทยรัฐทำไมคิดตรงกับเราอะ
รูปนี้เราเขียนส่งเสด็จจริงๆแล้วทำไมไทยรัฐคิดอะ มันต้องมีอะไรอัศจรรย์ที่ดลใจให้ไทยรัฐคิดแบบนี้
แล้วจึงไปหาผมในเรื่องฉาก แต่ สุดท้ายก็เปิดเผยรูปนี้มา ให้เห็นว่ารูปนี้เราเขียนเพื่อเหมือนเตรียมไว้กับฉากนี้เลย ค่ะ อืม อืม
เป็นไฮไลท์ของฉากนี้เลย ถ้าไม่มีรูปนี้ฉากนี้จะไม่สมบูรณ์ในวันที่ยี่สิบเจ็ด
นั่นก็คือเราได้ ได้คัดเอาเห็นไหมเมื่อกี้นี้ที่ลอยขึ้นไป นะ มันงดงามมากมันเป็นสิ่งที่แบบ โอ้โหเหมือนความเป็นจริงเลย
มันเหมือนจริงดูแล้วแบบเสด็จสู่สวรรค์จริงอะไร ครับ ค่ะ
นี่ก็ จะเป็นฉบับไฮไลท์เพราะว่าเป็นฉบับแรกของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประวัติศาสตร์ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อย นี่คือความรู้สึก ใช่ใช่
บางทีนึกแล้วยังขนลุกอยู่คนเดียวตลอดเวลาเวลาเขา เขามาคุยกับเราเราตกใจมากว่าแปลกไปเป็นไปได้ไง ครับ
รูปนี้จะอยู่สองส่วน หนึ่งก็คือหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษหนังสือพิมพ์มีชีวิตของเราฉบับวันแรกเลย สิบสาม ตุลาคมใช่ค่ะ
ท่านคะ อยากจะฝากบอกอะไรกับผู้บริหารไทยรัฐไหมคะ ที่ได้ทำโปรเจกต์ ครับ ครับ
ต้องขอ ชมเลย ต้องขอชมมากๆเลยว่าผมนี่ คือผมเป็นห่วงบ้านเมืองก็คือว่าบ้านเมืองเราเรื่อง ความคิดสร้างสรรค์เราแย่มากขึ้นมา
เราแย่มาก ความคิด สร้างสรรค์เราอาจารย์

ไม่เป็นไรฮะถ่ายทอดสดดีดีดีดีเราจะได้รู้ว่าจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะค่ะ
คือผมอยากจะบอกไม่ได้ไม่ได้ดูถูกอะไรพี่น้องประชาชนไทยแต่เพียงแต่ว่าเป็นความจริง
ความจริงที่บ้านเมืองของเรานั้น ไม่ได้ส่งเสริมเรื่องสุนทรียภาพหรือความงาม
หรือส่งเสริมให้เด็กของเราเป็นนักคิด เป็นนักสร้างสรรค์ เป็นนักจินตนาการ
เด็กไทยเราหวาดกลัวมาก เป็นคนขี้ขลาดกลัว
ความกลัวจึงทำให้ความกล้าหายไป
เมื่อความกล้าหายไปความคิดสร้างสรรค์จบเกม
กลายเป็นนักลอก คน ไทยจะเป็นนักลอกไม่เป็นนักคิด อืม
ดังนั้นผมดีใจตรงที่ไทยรัฐคิดเพื่อประชาชน
นี่คือประโยชน์ที่ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะของเรา
หรือเกิดขึ้นเฉพาะใครแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อประชาชนทั้งหมด
ประชาชนได้เห็นของดีและมีค่า
จึงทำให้เกิดเขารู้ว่าอ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ถูกไหมถ้าเขาไม่เห็นเขาจะไปมีความคิดสร้างสรรค์ได้
เขาจะสนใจสุนทรียภาพหรือความงามได้ไง
ดังนั้นอันนี้คือการนำเสนอที่ครบที่สุด
นั่นคือไปสู่ยังประชาชนให้รู้จักศิลปะสุนทรียภาพ
ความเข้าใจถึงความงาม สิ่งที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมา
แล้วทำให้ใจของคนไทยมองอยู่น้ำตาไหลแล้ว โดยไม่รู้ตัว
คืออินไปกับสิ่งที่กำลังถูกสร้างขึ้นมา
ประกอบทั้งดนตรี ทั้งหมดเลยเนื้อหาสีฟอร์มรูปทรง อืม
ดนตรีเสียงตาประสาทสัมผัสทั้งหมด
เพียงไม่กี่นาทีวูบเดียว
แต่ว่า โอ้โห มันเป็นค่าที่แบบ ที่เขาเขาไม่มีจินตนาการ
แต่เมื่อเราสร้างจินตนาการออกไป แล้วเขาเห็นจินตนาการอันนั้น
เขาจะเกิดความคิดสร้างสรรค์เขาจะเกิดความรู้สึกที่ดีที่สุดต่อผู้สร้างก็คือไทยรัฐ
นั่นคือ สิ่งที่สิ่งที่เรานำหน้าไทยรัฐของเรานำหน้าไปตลอดเวลา เทคโนโลยี
นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมอยากเห็น แล้วก็ผมได้เห็น อืม
แล้วผมก็ยินดีมากๆพอพอรู้ข่าวว่าไทยรัฐคิดขนาดนี้เนี่ยนะ
ผมนี่แบบเต็มที่ คือหมายความว่าเอาเลย ได้ทุกอย่าง ที่ปรารถนา ไม่ต้องห่วงทุกอย่างเลยค่ะค่ะ
นั่นคือ สิ่งที่เราอยากได้แล้วก็เราก็เห็นเด็กๆเขาทำกันนะเขาเอาจริงเอาจังมากนะ ค่ะ
โอ้โหไปคัดรูปเป็นร้อยพันรูปเขาทำโอ้กว่ามันจะออกมาเป็น๓นาทีโอ้โหมันเรื่องใหญ่มาก

โนโลยีสมัยใหม่เนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่าเราเอามาใช้กับ ศิลปะความเป็นไทยก็ได้ถูกต้อง
มากเลย ค่ะ ไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ต้องเป็นเรื่องที่แบบล้ำสมัยล้ำยุคอะไรเท่านั้นใช่ไหม ถูก
คนจะไปดูรูปวาดรูปนี้ต้องเดินทางไปถึงวัดร่องขุ่น เพื่อไปยืนดูรูปนี้ อ่า ค่ะ
รูปนี้ยังเทียบกับสิ่งที่จะแสดงในวันที่ยี่สิบเจ็ดไม่ได้เลย
รูปนี้ต้องมีคนเข้าใจเท่านั้นจึง อินและรู้สึกแต่จำนวนเท่าไหร่ล่ะ ของประชาชนคนไทยที่ยืนยืนดูรูปผมรูปนี้แล้วน้ำตาไหล
น้อยมาก คนพวกนั้นต้องมีสุนทรียภาพเข้าใจความงามมาก ที่สุด อืมค่ะ
แต่วันนั้น ทุกท่านไม่ต้องเข้าใจศิลปะเลย
ไทยรัฐจัดสรรให้ท่านดื่มด่ำไปกับงานศิลปะแบบไม่รู้ตัว

ที่ผมคิดว่าเป็น จุดประกาย ที่งดงามที่สุด
ของการจากไปของพระเจ้าอยู่หัวแต่เราได้มาในสิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุดแก่ประชาชนคนไทย
นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวบอกก้าวต่อไป
ท่านสู่สวรรคตแล้ว แต่คนไทยต้องสู้ต่อไป ต้อง ก้าวต่อไป ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จ
การเคลื่อนไหวของพระองค์ท่านขึ้นไปสู่อย่างสวงสวรรค์
เราต้องไปสู่ความรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง
พระเจ้าอยู่หัวพูดเสมอ ว่าความรักชาติ
นั่นคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจ ของพระเจ้าอยู่หัวและ ทุกคนคนไทย
ผมถ้าให้ฝากบอก ผมบอกอะไร เรื่องพระเจ้าอยู่หัว
ผมจะบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวรักคนไทยมาก รักประเทศมาก
พระเจ้าอยู่หัว อยากเห็นประเทศไปสู่ความก้าวหน้า
อยากเห็นคนไทยไม่มีความทุกข์ ไม่มีคนจน
คนไทยอยู่ดีกินดี คนไทยไม่ทะเลาะกัน
คนไทยมีความรักกันสามัคคีกัน
และนำชาติไปสู่ความอยู่ดีกินดีทั้งหมดของคนในชาติของพระเจ้าอยู่หัว
นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกแล้วก็ผม ผมก็ อยากจะบอกอย่างนี้ไปสู่ประชาชน
ว่า เราขอให้เรารักบ้านเมืองของเรา สักครึ่งเดียวของพระเจ้าอยู่
เราก็มากมายแล้วบ้านเมืองของเราก็เจริญมากมาย
เอาแค่ครึ่งเดียว ไม่ต้องเท่าพระเจ้าอยู่หัวหรอก ครับ
และนี่คือสิ่งที่ผม ผมอยากจะ คิดว่าคนทุกคนอยากเห็น ทุกคนอยากเห็น นะครับ ค่ะ ในฐานะตัวแทนไทยรัฐทีวีก็ต้องขอบคุณอาจารย์เฉลิมชัยมากๆที่ให้ ครับ
เกียรติกับทางไทยรัฐด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์เฉลิม ชัยโฆษิต พิพัฒน์ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ มากๆ เลยค่ะ ศิลปินแห่งชาติ ที่ให้เกียรติ กับเรานะคะ ขอบคุณ อาจารย์ค่ะ ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับขอบพระคุณ ครับ อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ครับศิลปินแห่งชาติขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับ ไม่ใช่แค่อาจารย์จะรู้สึกขอบคุณมายังไทยรัฐนะครับไทยรัฐก็ต้องขอบคุณอาจารย์เหมือนกัน ไม่ฉะนั้น ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะก็คือความยิ่งใหญ่และเป็นความภาคภูมิใจของไทยรัฐนะคะ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราทุกคนชาวไทยรัฐนะคะ
จะได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวาย
ต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะคะ ผ่านโปรเจกต์นี้ไปด้วยกัน สิบ สามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้า ครับ
เราจะได้เห็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนะครับท่านทุกท่านครับก็รอติดตามกันได้
ตามวันเวลาอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งช่องทางต่างท่านก็สามารถติดตามได้หลายช่องทางนะฮะ
ใช่ค่ะ ราคาเดิมนะคะทุกท่านค่ะ
และนั่นก็คือบรรยากาศงานแถลงข่าวโครงการไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทย
ส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ของเราค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมว่าหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้
คือหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ สิบสาม ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
หรือว่าสามารถติดตามผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้ทุกวันค่ะ
ในวันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ